คุณผ่านไปเจ็ดสิบวันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้เรายังไม่ได้ตัวผู้ที่จะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่เลยเนี่ยนะคะ
ขณะเดียวกันทีมข่าวของเราพยายามลงพื้นที่หาเบาะแส
ใครที่ไหนอย่างไรพยายามหาข้อมูลมาค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลผ่านการไลฟ์สด
เป็นข้อมูลที่น่าสนใจ
จากนี้นะคะการวิเคราะห์ของคุณอัจฉริยะเป็นการวิเคราะห์จากภาพ
ที่ได้จากช่วงของการชันสูตรศพของแพทย์นิติเวทนะคะ
ก็คือภาพบาดแผลบนร่างกายของน้องชมพู่
ซึ่งคุณอัจฉริยะระบุแบบนี้ค่ะ
บอกว่าน้องชมพู่ถูกทรมานอย่างแสนสาหัสจนช็อกและเสียชีวิต
ลักษณะที่บอกว่าช็อกเพราะว่าช่วงที่มีการไปพบศพ
ดวงตาเบิกโพรงใช่ใช่ตาไม่ปิดนะตาไม่ปิดนะคะ
คือเขาพูดเนี่ยคุณอัจฉริยะไม่ได้พูดเฉยนะ
เอาภาพมาให้ดูด้วยนะคะภาพประกอบด้วยนะคะ
แต่ในไลฟ์สดเนี่ยเขาก็คือให้ดูภาพจริงนั่นแหละ
แต่เราไม่สามารถให้ดูภาพนี้ได้

ใช่ค่ะ โดย เอาภาพมา ประกอบด้วยอธิบาย ด้วยนะคะจะมีการถูก ตีไปหนึ่งตัวที่แขนขวา
บอกว่าเป็นแผลแผลที่พบเนี่ยเป็นแผลที่เกิดจากร่างกายน้อง
เกิดขึ้นก่อนเสียชีวิตไม่นานน่าจะเกิดจากการถูกลงโทษ
จนเป็นแผลตามแผ่นหลังก้นและขา
ลักษณะแผลเป็นริ้วยาวและมีเลือดคั่ง

ระบุด้วยระบุชัดลงไปอีกบอกว่าน่าจะถูกตีด้วยก้านมะยม
ไม่ได้เดินหายเข้าไปในป่าตามสุนัข
ไม่ได้หิวข้าวไม่ได้ขาดน้ำจนเป็นลมและเสียชีวิตอย่างแน่นอน
บอกแบบนี้เอาฟังเสียงคุณอัจฉริยะอธิบายเพิ่มเติมนะคะ
นายอัจฉริยะบอกว่าผลการตรวจจากแพทย์นิติเวชระบุที่ระบุว่า
พบรอยผิวหนังถลอกเก่าหลายรอยตามลำตัวและแขนขา
แต่ไม่พบรอยแผลเปิดขนาดใหญ่
ซึ่งหากเป็นแผลใหม่ที่เกิดจากเศษไม้หรือย่าบาดจะต้องเป็นแผล
ก็คือมีลักษณะเปิดและมีเลือดไหลออกมาด้วย
เขาอธิบายเพิ่มเติมแบบไหนนะคะฟังเสียงคุณอัจฉริยะค่ะ
บาดแผลทั้งหมดที่เกิดขึ้นตามลำตัวตามแขนขาของน้องชมพู่
เป็นบาดแผลที่ถูกจากการตี นะครับทรมาน นะครับเสียชีวิตไม่นาน
ก่อนเสียชีวิตไม่นาน ซึ่งถือว่าเป็นการลงโทษอย่างเยอะมาก
แล้วก็ทำให้เลือดคั่ง มันจะมีรอยตีนะครับ เป็นริ้วยาว
ริ้วยาว ริ้วยาว ที่ก้นที่ขานะครับ ที่ก้นนี่จะเยอะมากเป็นรอยตี
ซึ่งเราสันนิษฐานว่า มองว่า เป็นก้านมะยม นะครับ
เป็นก้านมะยม นะครับถ้าพี่น้องประชาชนเห็นภาพก็จะเห็นนะครับว่า
มันเป็นเส้น เส้นริ้วนะครับริ้วยาว
จริงเมื่อสักครู่เขาเอาภาพศพของน้องขึ้นมาประกอบ
แต่เราขออนุญาตไม่อยากให้ได้ดูอีกนะเป็นภาพที่ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่
ขึ้นที่แผ่นหลังก้นและขา
ทำไมถึงอธิบายว่ามันเป็นแผลเก่า
เพราะมันเกิดการเลือดคั่ง

และเขาบอกว่าแผลที่มันเป็นริ้ว
ซึ่งก่อนหน้านี้มีการอธิบายว่า
หรือจะเกิดจากช่วงที่มีคนอุ้มน้องไป
และพา ผ่าป่าผ่าดงไป

ไม่น่าจะใช่เพราะถ้ามันเกิดจากการเกี่ยวกิ่งไม้
และใบไม้แผลมันจะต้องเปิด

คุณอัจฉริยะอธิบายแบบนี้นะคะ

หากเสียชีวิตจากท่านอน

เลือดมันไปตกที่ปลายขาทั้งสองข้าง
นั่นแสดงว่าหลังจากเสียชีวิตไม่นาน
มีคนอุ้มเด็กในท่าช้อนใต้ขา

ทำให้เท้าตกสู่เบื้องล่าง
และเลือดเนี่ยมันก็เลยไปตกอยู่ที่ปลายขา
น่าจะเกิดจากการที่คน
อุ้มน้องที่กลายเป็นศพแล้ว
เอาไปวางอำพรางบนภูเหล็กไฟ น่าจะเป็นช่วงเวลาแบบนี้นะคะ ครับ
ทำให้เลือดมันไปตกอยู่ที่ขานะคะพร้อมระบุด้วยว่า
ใครทำเด็กรู้อยู่แก่ใจภาพการตายอย่างทรมานจะหลอกหลอนทุกวัน
ไปทำบุญสะดอกเคราะห์ที่ไหนก็ช่วยไม่ได้ อ่า อ่า อ่าอันนี้พูดถึงใครล่ะ อ่า
นอกจากนี้นอกจากนี้ค่ะนอกจากนี้คุณอัจฉริยะตั้งคำถามถึงพ่อแม่น้องชมพู่ด้วยว่า
ทำไมทำไมวันที่พบรองเท้าถึงไม่ขึ้นไปตามหาลูกด้วยตัวเอง
อย่างไรก็ตามการตั้งคำถามนี้มานะคะถ้าย้อนกลับไป
สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ตอบก็คือบอกว่าวันนั้นมีการทำพิธีพอดี
ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปมันเป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกัน
หมอหมอทรงบอกว่า ช่วงก่อนที่จะเจอนะหมอทรงบอกว่าเดี๋ยวจะเจอนี่แหละ
ทุ่มหนึ่งแต่มีคนไปเจอรองเท้าช่วงก่อนหกโมงพอดีครับ
คุณแม่ก็เลยคิดว่าน่าจะต้องเจอลูกจะต้องทำพิธีเพื่อจะได้เจอลูก
ในช่วงที่มีชีวิตอยู่ก็เลยมันเป็นช่วงเวลาที่วุ่นวาย
ไม่ได้ขึ้นไปหาด้วยตัวเอง แต่มันก็น่าคิดฮะในสิ่งที่คุณอัจฉริยะพูด
ทำไมน้องเสียชีวิตลักษณะลืมตาตาเบิกโพรงน้องกลัวอะไร
ทรมานหรือเปล่าก่อนจะเสียชีวิตค่ะนะฮะถ้าเกิดเป็นการอดข้าวอดน้ำหลับ
ก็ต้องหลับแล้วก็เสียชีวิตไปใช่ไหมแต่ทำไมถึงมีการลืมตาแบบนั้น
ทีนี้สิ่งที่นายอัจฉริยะพูดเนี่ยเราก็ต้องไปถามแม่แม่บอกว่า
แม่ไม่ขอพูดแล้วนะที่มาวิเคราะห์ว่าลูกของแม่เนี่ยโดนตีจนตายเนี่ยคือเหตุผลหลักๆเนี่ยแม่เชื่อการพิสูจน์ของนิติวิทยาศาสตร์ของสามโรงพยาบาลมากกว่าที่บอกว่าน้องเสียชีวิตนะฮะไม่ได้เกิดจากการถูกทำร้ายร่างกายขอเชื่อผลของแพทย์และตำรวจมากกว่าดีกว่าเรื่องของก้านมะยมเนี่ยโอ้โหก็ยิ่งมองว่าไม่น่าเชื่อเท่าไหร่แล้วก็ไม่คิดว่าคนร้ายคนไหนจะไปลงมือฆ่าน้องด้วยการใช้ก้านมะยมตีจนตายหรอกนะเพราะถ้าเกิดใช้ก้านมะยมจริง
ก็ต้องร้องแล้วสิพอร้องปุ๊บชาวบ้านก็ต้องได้ยินเสียงร้องของน้องสินะฮะฟังเสียงแม่นะครับ
ใช่ไหม อืม ต้องตีขนาดไหนถึงจะตาย แม่ก็ ไม่ห้ามใครในในการที่จะออกความคิดเห็นนะ แต่ความคิดเห็นของแม่คือถ้าเราจะตีเด็กสักคนหนึ่งจนตายด้วยก้านมะยมมันต้องใช้เวลาเท่าไหร่มันไม่น่าจะใช่ตายด้วยก้านมะยมหรอกค่ะ ความคิดของแม่นะ แต่แม่ก็จะไม่ก้าวก่ายคนอื่นเขา อืมครับ อืมการอืมครับ แล้วปกติบ้านเรามีก้านมะยมไหมฮะ ไม่ค่ะถ้าทุบหรือทุบตีทรมานจนตายแม่คิดว่าแพทย์น่าจะตรวจอะไรได้เยอะกว่านี้ค่ะ
ก็เชื่ออยู่ อ่าสิ่งที่แม่พูดก็ถูกการมะยมตีจนตายมันต้องตีขนาดไหนถึงจะตาย
นะฮะนักข่าวเราก็พยายามลองโดนตี มันก็เป็นรอยก้านมะยมแต่มันก็เป็นการแบบเจ็บๆนะฮะ
ทีนี้การที่บอกว่านายอัจฉริยะจะลงพื้นที่ไปเพื่อจะ ไปคลี่คลายคดีนี้แม่ก็บอกว่าเอายินดีต้อนรับ
จะมาก็มานะเช่นเดียวกันกับนายศิระเจนจาคะประธานกรรมธิการนะที่เมื่อวานเนี่ย
วันนี้สิจะเดินทางไปพร้อมคณะเพื่อไปตรวจสอบข้อได้จริงนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการร้องเรียนการทำงานของตำรวจในพื้นที่
ทำคดีช้ายังไม่คืบหน้าแต่ใช้งบประมาณไปแล้วกว่าสองล้านบาทเนี่ยยังไง
เจ้าตัวก็เรียกร้องให้พักคดีเอาไว้ก่อนหรือเป็นไปได้ไหมที่เด็กจะเดินไปเสียชีวิตเอง
ตามที่มีการพิสูจน์ออกมาแล้วเรื่องนี้แม่ชมพู่เองก็บอกว่ายินดีต้อนรับ
สอสอเหมือนกันจะมาก็มาอยากให้ลองขึ้นไปพิสูจน์เหมือนกันว่าน้องจะเดินขึ้นไปเองได้หรือเปล่า
อยากให้สสเนี่ยเดินขึ้นเป็นภูเหล็กไฟเลยก็ได้นะฮะขณะที่ลุงพลก็บอกว่าคงระบุไม่ได้ขนาดนั้นหรอกว่าน้องชมพู่ถูกอะไรตีจนตาย
คุณลุงพลก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะตอนที่ไปเจอศพน้องไม่ได้สังเกตอะไรมากนะ
เห็นแค่ที่เท้ามีอาการคล้ายกับห้อเลือดมีรอยที่หน้าแข้งหลังแขน
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรตีเข้าไปหรือเปล่านะไม่ได้สังเกตว่ามีรอยถูกตี
ตอนนั้นหรือเปล่านะฮะเรื่องของรอยถูกตีจากก้านมะยมเนี่ย
นักข่าวของเราคือคุณกิติศักดิ์เมื่อสักครู่ก็เห็นภาพไปแล้วนะ
ทดลองให้ทีมข่าวเอาตีก็เห็นว่ามันก็เป็นรอยเขี้ยนบนผิวหนังนะฮะเนี่ยครับ

ร่องรอยจะปรากฏเป็นแบบนี้เป็นรอยยาวแดงนะครับ
ซึ่งรอยนี้เราก็ไม่รู้นะครับว่าจะตรงกับที่นายอาชญะ

พบบนตัวน้องชมพู่ว่าเป็นร่องรอยของการถูกก้านมะยมเขี้ยนตีนะครับ อืม
นี้มันก็แค่เอาสิ่งที่นายอัจฉริยะพูดนะฮะแล้วก็มาลองทดลองดู
ว่ามันจะเป็นรอยคล้ายกับรอยที่เจอที่ศพของน้องหรือเปล่า
แกมายุ่งเกี่ยวกับคดีนี้ก็ตำแหน่งแกนะ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม

อยากจะช่วยคลี่คลายคดีน้องชมพู่เนี่ยนะคะ

แต่ทีนี้ประเด็นที่แกบอกแกบอกว่า
คนที่ทำน้องชมพู่รู้ตัวดี

แต่ที่แน่คุณอัจฉริยะคุณโดนคนนี้ตามหลอกหลอนค่ะ

ทนายตั้มเป็นอะไรที่แบบคู่ขนานกันมากนะคะ
ฉันไม่แน่ใจว่าวันหนึ่งจะมาประสบพบเจอกันบ้างหรือเปล่า

หลังจากที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรมเนี่ยแกไปไลฟ์เฟซบุ๊คใช่ไหม
ตั้งข้อสังเกตเยอะแยะมากมายทนายตั้มไปไหนละนั่น
ไปตำรวจค่ะไปสถานีตำรวจภูทรกระทุ่มแบน
จังหวัดสมุทรปราการไปแจ้งความเอาผิดคุณอัจฉริยะนะคะ
นำเอกสารภาพถ่าย วีซีดี ขณะที่อัจฉริยะเนี่ย
ไลฟ์สดในคดีน้องชมพู่เพื่อให้ดำเนินคดีในข้อหาดูหมิ่นเหยียดหยามศพ
และกระทำผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ เราก็ถามเหตุผลอะไรอะ
ทนายตั้มทนายตั้มบอกว่าการไลฟ์สดของนายอัจฉริยะเนี่ยนะ
มีการนำรูปของน้องชมพู่ที่เสียชีวิตไปแล้วมาเป็นภาพ
ภาพที่เปลือยเอามาโพสต์เป็นการสร้างกระแสในโลกออนไลน์
ซึ่งไอ้การกระทำแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ภาพถ่ายเหล่านี้เป็นหลักฐานการสืบสวนสอบสวนของตำรวจ
และภาพหลักฐานเหล่านี้มันเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ซึ่งหมอแล้วก็ตำรวจเขาก็เก็บไว้นานแล้ว
แต่ไม่มีใครเขาเอามาเปิดเผยแบบนี้หรอกคุณเป็นใคร

เพราะในการเปิดเผยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อสังคม
และไม่ได้ช่วยให้ไปจับตัวคนทำผิดมาลงโทษด้วย

มันไม่มีประโยชน์เลยนะครับที่จะเอามา เรียกกระแส
เรียกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับมันไม่เป็นประโยชน์กับสำนวน
ไม่ได้จะทำให้ตามจับคนร้ายอะไรได้เลย
มีการปรามกันนะครับโดยมาดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะนะครับ
ว่าการที่เอาสำนวนสอบสวนมาเผยแพร่อย่างนี้นะครับ

เพราะว่าสถานที่ตั้งของแกที่ทำงานแกอยู่แถวนั้น
สองข้อหาที่ไปแจ้งความคือดูถูกเหยียดหยามศพ
ท่านนี้ก็เป็นคู่ปรับกันตลอดการนะฮะ

ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะจบลงอย่างไรแล้วก็ต้องตามกันต่อ